ท่านผู้ชมครับการนัดชุมนุมใหญ่ของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมเสาร์ที่ สิบเก้า กันยายนนี้
โดยทำหนังสือขออนุญาตใช้พื้นที่ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
แต่ว่าทางมหาวิทยาลัยเนี่ยเมื่อวานนี้ออกเป็นแถลงการเรียบร้อยแล้วว่าไม่อนุญาต
วันนี้นะครับทางแกนนำของกลุ่มแนวร่วมกลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุม สิบเก้า กันยายน
ทวงคืนทวงอำนาจคืนรัศดรนะครับโดยนางสาวปนัสยาหรือว่ารุ้งนะครับตั้งโต๊ะแถลงข่าว
บอกว่าหลังจากทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ออกเอกสารไม่อนุญาตให้
สถานที่ในมหาวิทยาลัยโดยอ้างกิจกรรมไม่เป็นไปตามเงื่อนไขที่มหาวิทยาลัย
กำหนดไว้ แต่ขอยืนยันว่าทางกลุ่มได้ดำเนินการ
ตามขั้นตอนมีอาจารย์ที่ปรึกษาเซ็นรับรองอย่างถูกต้องดังนั้นการไม่อนุญาตเหมือน
ผลักนักศึกษาให้ออกไปชุมนุมเผชิญอันตรายซึ่งน่าผิดหวังจึงขอเรียกร้องให้ทางอธิการบดี
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ไม่ลืมจิตวิญญาณของธรรมศาสตร์พร้อมยืนยันจะไม่ย้ายสถานที่ชุมนุมนะครับ
โดยพร้อมที่จะเจรจาร่วมกับมหาวิทยาลัยแล้วก็ตำรวจโดยขอว่าอย่ามาริดรอนกันแบบนี้
รับว่าเป็นห่วงเรื่องอาจมีผู้ไม่หวังดีเข้ามาสร้างสถานการณ์
ซึ่งก็จะจัดคนคอยดูแลควบคู่กับการดูแลของตำรวจเพื่อให้มวลชนที่มาชุมนุมทุกคนปลอดภัย
หลังจากนั้นทางกลุ่มแนวร่วมนะครับแล้วก็แกนนำก็ได้นำพวงหลีดที่มีดอกไม้สีแดงเหลือง
สัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์พร้อมกับข้อความเนี่ย
ไปวางไว้ที่หน้าอนุสวรีปรีดีพนมยงค์นะครับ
พร้อมกับบอกว่าจะเป็นเด็กดื้อต่อไปไม่ฟังคำสั่งของอธิการบดีคนปัจจุบัน
ขณะเดียวกันศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ โดยอาจารย์แก้วสรรอดีตรองอธิการบดีของมหาวิทยาลัยได้ออกมาแถลง
ยืนยันเจตจำนงว่าจะรวบรวมรายชื่อ
จนถึงวันที่ สิบห้า กันยายนนี้ส่งหนังสือถึงกรรมการสภามหาวิทยาลัย
และผู้บริหารของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ระงับการใช้พื้นที่ภายในมหาวิทยาลัย
เพื่อการชุมนุมใหญ่ของแนวร่วมกลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุม
ก็มีเนื้อหาส่วนหนึ่งนะครับบอกว่าบรรดาศิษย์เก่าเล็งเห็นว่า
นักศึกษากลุ่มแนวร่วมกลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุม
ไม่มีความโปร่งใสความรับผิดชอบและความสามารถ
ที่จะจัดชุมนุมโดยสงบตามที่กล่าวอ้างได้
จึงอยากให้พิจารณามีคำสั่งปฏิเสธคำขอใช้พื้นที่ชุมนุม
ตามเหตุผลห้าข้อนะฮะอย่างเช่นการมารวมตัวที่มหาวิทยาลัย
ก่อนเดินขบวนไปทำเนียบทางสิทธิ์เก่าเห็นว่ามีส่วนที่จะ
ปลุกปั่นในโลกไซเบอร์เมื่อมารวมตัวกันอาจเกิดความวุ่นวายขึ้นได้
หากบอกว่าจะมีคนมาร่วมสี่หมื่นคนยิ่งน่าเป็นห่วงในการควบคุมการดูแล
แล้วก็บอกว่าการคัดค้านไม่ใช่การไม่เห็นด้วยกับการใช้สิทธิเสรีภาพ
แต่เป็นสิทธิ์ของการชุมนุมที่ไม่ชอบด้วยรัฐมนูลนะฮะ
ที่จะต้องดูแลเรื่องความปลอดภัยเป็นสำคัญ
อันนี้ก็ทางสิทธิ์เก่าเขาก็ยกเหตุผลมานะครับ
ค่ะ ก็ลองเจรจากันต่อไปนะคะ